จากโลกโซเชียลเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องของหมู่บ้านจัดสรรเวลาเราจะเข้าไปเดี๋ยวนี้
หลาย ๆ แห่งจะต้องมีรปภในการแลกบัตร อ่า ใช่
เพื่อความปลอดภัยของคนที่เขาพักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแต่ทีนี้หนุ่มคนนี้ไม่ยอมแลกบัตร
พอรอปภบอกเอาไม่แลกบัตรก็ให้เข้าไม่ได้ไม่ยอมให้เข้า
กลายเป็นอย่างนี้ค่ะแลกหมัดกันแทนนะคะแทนที่จะแลกบัตร แลกหมัด
กลายเป็นวิวาดกันเลยค่ะจากคลิปนี้นะคะจะเห็นว่าทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
รอปภคือเสื้อดำกำลังทะเลาะแล้วก็ต่อยทั้งเตะกับผู้ชายอีกคนนึง
อยู่หน้าหมู่บ้านนะคะซึ่งผู้ชายอีกคนเนี่ยคือเข้ามาพยายามห้ามแต่ไม่สำเร็จ
ก็เลยปล่อยให้ทั้งคู่อะนัวกันต่อไปหนำใจแล้วทั้งสองคนก็แยกย้ายกันนะคะ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งในเชียงใหม่เข้าหมู่บ้านไม่ถูกเข้าไม่ได้
ก็ทะเลาะแล้วก็ต่อยกับรปภค่ะ นายธนาคารอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นรปภที่ถูกต่อยให้ข้อมูลบอกว่า
ชายคู่กรณีในคลิปนี้เป็นช่าง ช่างจะเข้ามาในหมู่บ้านแต่จำบ้านเลขที่ไม่ได้
ทีนี้รอปภเขาก็ทำตามหน้าที่ก็ขอแลกบัตรใช่ไหมคะ
แต่อีกฝ่ายก็คือไม่ได้พกบัตรมาอีก
ตัวเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎคือไม่แลกบัตรก็ไม่อนุญาตให้เข้าอะค่ะคู่กรณีเลยยืนด่าสารพัด
เขาก็ตอบกลับไปว่ามีสิทธิ์อะไรมาด่าผมจากนั้นอีกฝ่ายเดินเข้ามาก่อนแล้วมาต่อยอะค่ะ
แล้วก็เลยกลายเป็นเนี่ยแลกหมัดกันนะคะ
เบื้องต้นไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่โรงพักแล้วเพราะกลัวว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายจะย้อนกลับมาทำร้ายกันอีกนะคะ
อากาศมันอาจจะร้อนนะคะแต่ว่าอย่าใจร้อนตามอากาศเลยเนอะ